ครับผมท่านประธานที่เคารพผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
วันนี้ผมขอร่วมอภิปรายในการอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง เพื่อสอบถามและแนะนำถึงปัญหาให้กับคณะรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพครับใน เดือนกันยายนปีที่แล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ผมได้เคยชี้แล้วก็เคยนำเสนอไปแล้วว่าประเทศของเรานั้นมีความอ่อนแอและผู้นำรวมถึงรัฐบาลเอง
ก็ไร้ศักยภาพอย่างสิ้นเชิงในการที่จะนำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า

แต่วันนี้ครับผมจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ผมจะไม่พูดถึงก้าวไปข้างหน้าแล้วครับ
ให้มั่นคงให้ประชาชนปลอดภัยเนี่ย

ในการคุ้มครองประชาชนเลยด้วยซ้ำ

มันหมายถึงอะไรขอสไลด์ขึ้นหน่อยครับ

และสภาพธุรกิจของประชาชน

โดยพยายามหาโอกาสและส่งเสริมประชาชน

แต่สิ่งที่ทำหลายครั้งมัน
มีผลตรงกันข้ามแทนที่ท่านจะส่งเสริมท่านกลายเป็นอุปสรรค
ท่านกลายเป็นสร้างแต่ผลกระทบทางด้านลบสร้างแต่ผลเสีย
ให้กับการเจริญเติบโตของประเทศ
เราไม่เห็นผลงานอะไรเลยนะครับของกระทรวงดิจิทัล
ถึงแม้ว่าท่านจะของงบประมาณใช้งบประมาณกองทุนกว่า สามพัน ล้านเนี่ย
ผมได้ข้อมูลจากท่านกรรมธิการดิจิทัลของสภาว่า
เคยเรียกมาถามแล้วว่ากองทุนนี้ ที่วางกรอบวงเงินไว้ สามพัน ล้านเนี่ย
มีผลลัพธ์อะไรบ้างซึ่งก็ไม่เคยเอาอะไรมานำเสนอกับสภาได้เลย
แล้วก็ยังมีเรื่องที่ท่านเคยจะบอกว่า
จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ปัญหาหวยราคาสลากลอตเตอรี่ ปัญหาที่บอกว่าราคามันแพงมากเนี่ย
เป็นสิ่งที่ท่านนายกพยายามพูดมาหลายครั้ง
ล่าสุดก็มีการตั้งกรรมการต่างนานามากมาย
ก็เคยมีการบอกว่าจะนำเทคโนโลยีต่างมาเพื่อแก้ปัญหา
แต่สุดท้ายก็ไม่เคยแก้อะไรได้
จนตอนนี้ครับบ้านผมอยู่จังหวัดเลยอยู่วังสะพุง
คนที่ขายหวยเนี่ยคนบ้านผมทั้งนั้นครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านอกจากไม่ช่วยและยังซ้ำเติมอีกต่างหาก
แล้วหลาย ๆ ครั้งครับการกระทำของภาครัฐก็คือ
ชอบปล่อยข่าวมาเพื่อเช็คกระแส
อันนี้ยกตัวอย่างครับสิ่งที่หลายท่านพูดไปก็คือ
การเก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีหุ้นภาษีคริปโต
ปล่อยข่าวมาตอนแรกทุกคนตกใจครับ
ว่าอ้าวจะเก็บแล้วเก็บยังไงมีความรู้มากพอขนาดไหน
อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามครับท่านประธาน
ว่ารัฐมีความรู้มากพอที่จะทำเรื่องเหล่านี้หรือไม่
และผลก็ชี้ให้เห็นว่าวันที่ข่าวออกมาครับ
ในช่วงเวลาแค่เดือนสองเดือนเนี่ยข่าวกลับไปกลับมาครับ

เดี๋ยวเอากำไรเดี๋ยวไม่เอาขัดทุน

ประชาชนงงไปหมดครับแต่สิ่งที่เสียไปคือความเชื่อมั่นของประชาชน
และที่สำคัญนะครับประชาชนที่รู้เรื่องมากพอที่เข้าใจ
อันนี้แค่ไม่กี่เดือนนะฮะ อันนี้เป็นข่าวที่ผมเรียงเรียงมา
อันนี้ผมใช้เวลาหาไม่เกินห้านาที
ว่าระบบข้อมูลที่อยู่ในมือรัฐของประชาชนทุกคนเนี่ย
มันถูกโจมตีหรือว่าหลุดออกไปสู่มือของคนอื่นมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งมันจะนำไปสู่ปัญหาต่อไปที่ผมจะพูดถึง
ถ้ารัฐบาลยังคิดว่านี่เป็นข้อมูลทั่วไป
นี่คือสิ่งที่ทางหน่วยงานชอบออกมาพูดนะครับท่านประธาน

ไม่มีอะไรที่แบบเป็นไม่มีข้อมูลสำคัญที่เป็นอันตรายกับประชาชน

ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน
บางครั้งเลขบัตรเครดิตก็หลุดนะฮะท่านประธาน
เหล่านี้มันคือข้อมูลส่วนตัวครับแล้วก็

ถ้าใครที่คิดว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลทั่วไป

แล้วก็เบอร์โทรของท่านลงอินเตอร์เน็ตเลยฮะ
ถ้าท่านไม่เชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ

อย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดครับ
ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้
ทุกคนต้องการหารายได้ทุกคนต้องการช่องทางในการทำเงิน
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าร้านเขาจะโดนรัฐบาลปิดไปอีกกี่ปี
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม
เงินกู้บ้างพนันบ้างลงทุนบ้าง
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วก็คือ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับกำลังเกิดขึ้นแทบจะเป็นปกติในประเทศไทย
ตัวผมเองก็เคยโดนเคยโดนหลายครั้งด้วยท่านประธาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะรัฐบาลว่า
คือดินแดนที่มีแต่เรื่องหลอกลวงกระบวนการต้มตุ๋นประชาชน
โดยที่รัฐบาลทำอะไรไม่ได้เลย
มันก็จะนำไปสู่เรื่องต่อไปที่ผมจะนำเสนอให้ท่านประธานและสภารับทราบก็คือ
รัฐบาลไม่สามารถช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้

อาทิตย์ที่แล้วผมได้มีโอกาสเข้าไปร่วมประชุมในคณะอนุกรรมาธิการ
ที่ขอความร่วมมือจากบริษัทเอกชนครับ
บริษัทมือถือบริษัทผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ตต่างเนี่ย
เข้ามาเพื่อที่รัฐจะได้ขอว่า
ท่านผู้ให้บริการมือถือท่านผู้ให้บริการอินเตอร์เน็ตช่วยเราสแกนเบอร์หน่อยได้ไหม
ว่าเบอร์นี้เบอร์จริงหรือเบอร์ปลอมจะเราจะได้สู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้
สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่จริงๆรัฐบาลต้องเป็นคนปฏิบัติหรือเปล่าครับ
แต่สิ่งที่ผมเจอในวันนั้นคือท่านก็มาขอกับเอกชนต่างให้ช่วยรัฐทำงานหน่อย
คือผมเข้าใจว่าขอความร่วมมือกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าท่านจะขออย่างเดียวโดยที่ท่านทำอะไรไม่ได้เลยผมว่ามันไม่ใช่นะฮะ
แต่ปัญหาหนึ่งครับคือมีกลุ่มผู้เสียหาย ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ถูกทิ้งโดย หน่วยงานของรัฐ
เพราะว่าจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เสียหายนับร้อยคนนะฮะท่านประธาน
บางคนที่โดนโกงตั้งแต่สามปีที่แล้วฮะจนปัจจุบันยังไม่ได้เงินคืนสักบาทเลย
คนกลุ่มนี้ครับเอาหนังสือมายื่นพร้อมเปิดหน้าเปิดชื่อเปิดข้อมูลทุกอย่างเพื่อที่จะสู้กับแก๊งมิจฉาชีพที่โกงเข้าไป
คนกลุ่มนี้รวมกันมาร้อยกว่าคนมูลค่าความเสียหาย สองร้อย สามร้อย ล้านบาท
นอกจากเขามาเรียกร้องที่พรรคเพื่อไทยแล้วเขายังบอกอีกนะครับว่า
ประชาชนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่พยายามพึ่งรัฐแล้วฮะ เขาทำทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เขาจะหาได้ แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เลย
สุดท้ายท่านประธานทราบไหมฮะว่าคนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ
เขารวมกันเป็นกลุ่ม รวมกันร้อยกว่าคนนี่แหละ เป็นประชาชนนี่แหละ
พยายามต่อสู้กับแก๊งมิจฉาชีพ
พยายามทำทุกอย่างที่ประชาชนคนหนึ่งจะทำได้
โดยที่รัฐไม่ได้ช่วยอะไรเลย
พยายามตามเส้นทางเงินผ่านบัญชีธนาคารเท่าที่เขาจะหาได้
โดยที่รัฐก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนเดิม
และแม้แต่เส้นทางที่ตรวจสอบยากที่สุด
ซึ่งรัฐแทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร

เขาก็พยายามทำจนเขาสืบไปได้แล้วว่า
สิ่งที่เขายังทำไม่ได้คือเขาไม่สามารถขอความร่วมมือกับบริษัทเอกชนได้
ว่าช่วยเอาข้อมูลของบัญชีนี้ให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าต้องรอรัฐครับ ต้องรอหมายจากรัฐต้องรอหมายจากตำรวจ
ต้องรอคำขอจากหน่วยงานต่างๆเพื่อประสานงาน
และนี่คือตัวอย่างของเว็บไซต์ปลอมที่ผู้เสียหายเป็นคนรวม
อันนี้รัฐไม่ได้ทำนะฮะผู้เสียหายทำมาให้
ที่เห็นเป็นตัวเล็กๆเพราะว่ามันเยอะมากครับท่านประธาน
และทั้งหมดเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ยังเข้าได้ถึงทุกวันนี้นะฮะ
บางคนโดนโกงไปสามปีแล้วนะฮะแต่เว็บไซต์ปลอมที่เขาถูกโกงก็ยังสามารถเข้าได้
อันนี้เป็นอำนาจ ดี อี โดยตรงนะฮะท่านแบนได้เลย
ผมเห็นท่านแบนเว็บเป็นปกติมากกว่านี้มาก
แล้วผมก็ทำไมไม่เข้าใจว่า ทำไมท่านไม่แบน
อันนี้เขาบอกว่าเขารวมมาให้แล้วเขาพยายามติดต่อหน่วยงานแล้ว

แต่หลายๆเว็บผมเพิ่งเข้าเมื่อวานก็ยังเข้าได้
แล้วล่าสุดครับไม่กี่วันก่อนก็มีผู้เสียหายรายใหม่ครับ
จากการหลอกของมิจฉาชีพกลุ่มนี้แหละให้ลง
ให้เอาเงินโอนเข้าเว็บไซต์ปลอมเหล่านี้ก็ยังเกิดอยู่
คือถ้าเว็บไซต์เหล่านี้ไม่ว่ารัฐบาลไม่โพสต์ข่าวที่ไม่ดีกับรัฐบาล

ประชาชนกลุ่มนี้รอมานานมากแล้วนะฮะ
รอให้รัฐแสดงความรับผิดชอบที่เป็นหน้าที่ของรัฐเอง
เพราะฉะนั้นที่ผมจะฝากถึงรัฐบาลนะฮะ
ปัญหาทั้งหมดที่ผมเสนอมาวันนี้เนี่ย รัฐบาลรู้สึกตัวบ้างหรือยัง
ว่าท่านทำให้ประชาชนของประเทศนี้เนี่ยมันต้องใช้ชีวิตลำบากขนาดไหน
ท่านทำให้ประเทศนี้เสียโอกาสมากขนาดไหน
เมื่อไหร่ท่านจะเริ่มใส่ใจในการทำงานของตัวเอง
ทำไมต้องให้ประชาชนทำงานแทนท่านมากขนาดนี้
ตอนนี้ประชาชนทำทุกอย่างแล้วครับอย่างที่ผมเล่าไป
เขาทำทุกอย่างที่เขาทำได้แล้วในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
รอแค่การตอบรับจากรัฐบาลสักเล็กน้อยเขาก็จะทำสำเร็จแล้ว
แต่ ภายใต้การบริหารแบบนี้ฮะ ผมก็พูดกับเขาตามตรงว่า
ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะสามารถทำสำเร็จได้เมื่อไหร่
เพราะว่าไม่ว่าคำแนะนำใดที่ท่านได้ไปท่านก็ทำหูทวนลม
คนรับกรรมก็คือประชาชน สุดท้ายครับผมขอแนะนำท่านนายกสั้นๆครับ
ถ้าไม่มีน้ำยาอย่าห่วงอำนาจครับให้คนอื่นมาทำขอบคุณครับท่านประธาน